มึงชื่ออะไรถามว่ามึงชื่ออะไร
ถ้าคุณพี่ตะคอกผมอย่างเงี้ยผมไม่สะดวกใจพูด
ฉันจะฟ้องคุณละเว้นเนี่ยคุณล็อกเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเว้นถอดแล้วล็อก
ถ้าคุณไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเว้นนี่ไง
ถ้ามึงไม่จับกูฟ้องมึงข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
นี่ไง มึงไปดูเนี่ยเขากำลังจะหนี

มึงต้องจับตรงนี้กันสิคุณจะมา
นี่ไง ดูสิเนี่ย
แล้วทำไมปล่อยเขาไปล่ะ ทำไมปล่อยเขาไป
ตอนที่ผมมาเนี่ยผมยังไม่เจอเขาเลย
แล้วนี่ไงความผิดข้างหน้าทำไมไม่จับ

อะเปิดแล้วไปจับเสร็จเนี่ยมันหนีไปแล้วเนี่ย
มึงปล่อยให้เขาหนีไปเนี่ยมึงไม่จับ

คลิปนี้เดี๋ยวไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

คุณเลือกปฏิบัติคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
นี่ไงฉันอุตส่าห์ชี้ให้คุณจับคุณปล่อยให้เขาหนีไปแล้วบอกว่าไม่จับ
ผมพูดกับพี่กี่ครั้งแล้วแล้วผมก็ถ่ายรูปไปแล้วด้วย

แล้วเมื่อกี้มึงเห็นซึ่งหน้าทำไมมึงไม่จับ

แล้วมึงไปจับเสเนี่ยขับไป ตามไปจับมันสิ ใจเย็นๆสิ
มึงจำหมายเลขทะเบียนรถมันได้ไหม
ซึ้งว่ามันมีคันดีที่จะเคยช่วยมัน
ตัดต้นเวลาไม่ถึงสำคัญ

อัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติอั